เรื่องราวที่ผมจะเล่าข่าวต่อไปนี้นะครับคุณผู้ชมครับ
ผมเห็นใจผู้ชายคนนี้เหลือเกิน

ผู้หญิงหลอกหลอกให้ผู้ชายโอนเงินไหม นะฮะ อันนั้นก็รู้สึกไม่ค่อยดีแล้วใช่ไหม อืม ประจำนะคะ ใช่
แต่ผู้ชายคนนี้นะครับเขาเป็นผู้พิการทางสมอง
ผู้หญิงคนนี้จะหลอกหรือเปล่าไม่รู้นะครับ
แต่ทุกวันทุกวันในสี่ปีที่เขารู้จักกันมาผ่านทางไลน์

พอแม่ของผู้ชายที่พิการทางสมองคนนี้เขารู้
ก็เลยทักไปบอกว่าอย่าทำแบบนี้เลย
ผู้หญิงบอกเลิกผู้ชายคนนี้เลยครับ
แล้วรู้ไหมฮะผู้ชายพิการทางสมองคนนี้ทำยังไง
ออกจากบุรีรำที่บ้านจะไปง้อผู้หญิงคนนั้นที่เพชรบูรณ์ฮะ
เดี๋ยวคุณผู้ชมดูแล้วคุณผู้ชมจะสงสารหรือเห็นใจผู้ชายคนนี้ไหม
หน่วยกู้ภัยสยามรวมใจปู่อินจังหวัดบุรีรำนะครับ
ได้ไลฟ์นะฮะการออกค้นหาผู้ชายคนนี้
แต่หายังไงก็หาไม่เจอบอกว่าใครที่เจอผู้ชายในภาพนี้ให้ติดต่อกลับหน่อย
หลังจากได้รับแจ้งจากนางออนอนงบุญเงินท่านอายุ ห้าสิบ ปีเป็นแม่ของนายอาณาวินบุญเงินอายุ ยี่สิบสอง
ลูกชายเธอเป็นผู้พิการทางสมองครับเคยประสบอุบัติเหตุหายออกจากบ้านไป
ต่อมามีคนโทรศัพท์มาบอกว่าเจอหน้าคล้ายๆอาณาวินเนี่ยนู่นอยู่แถวสวนสัตว์โคราชหนึ่ง

เอาเฝ้าไว้ก่อนนะเฝ้าไว้ก่อนนะเดี๋ยวจะพาญาติไปดู
พอไปถึงครับอาณาวินไม่ยอมกลับ
ยังไงก็จะไปหาผู้หญิงคนนั้นให้ได้
กู้ภัยเกลี้ยกล่อมนะครับจนยอมขึ้นรถ
ระหว่างทางเนี่ยกู้ภัยถามว่าหนีออกจากบ้านทำไม
ก็ได้รับคำตอบว่าจะไปหาสาวไปเจรจากับสาว
ง้อสาวที่เพชรบูรณ์ที่บอกเลิกเขา
ประกอบกับแม่ไม่ให้เงินไปโอนให้สาวแล้ว

คุณผู้ชมลองดูคลิปต่อไปนี้หน่อยฮะ

ก็ได้ช่วยกันผูกข้อไม้ข้อมือ
ที่นายอาณาวินได้กลับบ้านอย่างปลอดภัย
ระหว่างที่กำลังผูกข้อไม้ข้อมืออยู่นั้น
แชทของผู้หญิงนั้นเข้ามาโทรศัพท์ขออาณาวิน
ขอเงินอีกร้อยห้าสิบบาทจะเอาไปจ่ายค่าเสื้อ
นางสาวออนอนงก็เลยโทรไลน์เข้าไปเลยขอคุยกับแม่ของผู้หญิง
คนนั้นหน่อยบอกขอร้องเถอะให้ลูกสาวเลิกติดต่อกับลูกชาย
เกรงว่าลูกชายเนี่ยเดี๋ยวจะทำร้ายตัวเองถ้าผิดหวัง
แม่ฝ่ายหญิงรับปากเดี๋ยวจะหาทางแก้ปัญหาให้
ส่วนนายอาณาวินบอกว่าเงินที่โอนไปเพราะว่าน้องเขาไม่มีเงิน
คบกันรู้จักกันดีและมีความรู้สึกรักน้องแล้ว
ไม่อยากให้ใครมาขัดขวางความรักของเรานะฮะ
ที่หนีไปก็อยากจะไปเห็นหน้าสาวตัวเป็นสี่ปี
รู้จักกันทางไลน์ไม่เคยเห็นหน้ากันเลยครับ
นายอาณาวินกับผู้หญิงคนนั้นอายุสิบแปดปี
ทั้งสองฝ่ายไม่เคยเจอหน้ากันซึ่งที่ผ่านมา